พาไปเที่ยวไงคะคุณชนะ
ช่วงที่แล้วคุณบอกเอาไว้ว่าจะพาไปงานบุญบ้างไฟ

ส่งตัวแทนไปนะคุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีปักหมุดกันที่จังหวัดยะโสธร
เมืองบ้างไฟนะจ๊ะเราก็ยังคงติดตามบรรยากาศประเพณีบุญบ้างไฟ
ประเพณีของชาวอีสานที่จัดเป็นประจำทุกปีเขาจะจัดแบบนี้ก่อนที่จะเริ่มทำนา
เพื่อเป็นการแบบบวงสวงบูชาพญาแถนขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลนะคะ
ไปกันที่เมืองบั้งไฟโก้จังหวัดยะโสธรกันเลยจ้ะ
อาคารพญาคันคากหรือวิมานพญาแถน ตั้งโดดเด่นอยู่ใจกลางเมืองยโสธร
สร้างขึ้นจากตำนานเรื่องราวความเป็นมาของประเพณีบุญบั้งไฟ
หนึ่งในประเพณี ยี่สิบสอง ของ สิบสี่ ที่จัดขึ้นทุกปีในช่วงเดือนพฤษภาคม
ประเพณีบุญบั้งไฟที่ยโสธรหรือประเพณีบุญเดือนหก
เป็นมรดกทางวัฒนธรรม สืบทอดมาตั้งแต่บรรพชนนานนับหลายชั่วอายุคน
แม้ไม่มีหลักฐานใดบอกว่าบุญบั้งไฟถือกำเนิดตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ความเชื่อความศรัทธายังฝังแน่นในจิตใจของชาวอีสานว่า
ก่อนจะเข้าสู่ฤดูการทำนาต้องทำบ้างไฟบูชาพญาแถน
ที่เชื่อว่าเป็นเทวดามีอิทธิพลต่อฝนฟ้าอากาศค่ะ
ก็เชื่อกันว่ามีเทพตนหนึ่งก็คือพญาแถน
ก็หมายถึงเป็นเทพที่ดูแลเรื่องของการปล่อยฝนให้ตก
แต่ตอนนั้นพญาแถนไม่ปล่อยฝนให้ลงมา
พวกสัตว์ทั้งหลายพากันเดือดร้อน ก็เลยชักชวนกันเป็นกองทัพไป
เป็นหัวหน้า ก็นำกันพากันไปรบกับพญาแถน
ในที่สุดก็เลยรับจะชนะ

ทำกติกากันว่าเมื่อถึงเรียกเวลาฤดูกาลชาโลกนี้เขาจะเริ่มทำปลูก อ่
ถึงเวลาถึงเดือนหกแล้วฝนจะตกแล้ว
ถึงฤดูกาลนี้ต้องฝนจะต้องตกมา
ก็หาวิธีการก็เลยเกิดกำเนิดกันเป็นบ้างไฟ

เกิดเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
ทำให้ทุกปีเมื่อถึงเดือนพฤษภาคม
ชาวยโสธรจะร่วมใจกันจัดงานบุญใหญ่
โดยมีการแห่บั้งไฟที่ตกแต่งอย่างสวยงาม
หรือที่เรียกกันว่าบั้งไฟเอ
จากความร่วมมือของชาวบ้านแต่ละคุ้ม
ขบวนเซิ้งที่ออกลีลาอย่างสวยงาม
และการจุดบั้งไฟเพื่อบอกกล่าวพญาแถน
โดยมีความเชื่อว่าหากปีใดไม่จัดงาน
ฟ้าฝนจะไม่ตกต้องตามฤดูกาล
เกิดเป็นความแห้งแล้งไม่มีน้ำทำไร่ทำนา
อาตมาอยู่กับงานบุญไฟมาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ
ตั้งแต่เกิดเท่าที่สังเกตมาเนี่ย
ตอนอื่นช่วงอื่นอาจจะเกิด แล้ง
อาจจะเกิดอากาศร้อนเรียกกันว่าร้อนเปรี้ยงเลยแหละ
แต่พอเข้าถึงวันบุญบ้างไฟจริงแล้ว
อากาศท้องฟ้าครึ้มมีฝนตกมาโปรยปลาย
ตกมาให้เกิดความชุ่มชื้นชุ่มเย็น
มันก็เป็นเหตุที่ทำให้ความเชื่อในด้านนี้

เพราะเขาเชื่อว่าเมื่อมีพิธีกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นแล้ว
ก็จะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
ดังนั้นความเชื่ออันนี้กับประเพณีอันนี้
ก็เลยยังฝังลึกอยู่ในจิตใจของเราอยู่
งานบุญบ้างไฟยังแสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคี
และเป็นประเพณีที่รวบรวมศาสตร์แห่งศิลป์หลายแขนง
สะท้อนถึงวัฒนธรรมอันดีงาม
ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม
ในในในคนรุ่นหลังนี่ก็อยากให้เขาสืบสานในแง่ของการรวมตัวกัน

อาจจะคิดทำบั้งไฟ
คิดแต่งกาบเซิง แล้วก็ฝึกท่าร้องท่ารำ

คือคือบนบั้งไฟท่านพระครูเคยเล่าว่ามันเป็นงานรวมศิลปะ
ก็อยากให้ลูกหลานสืบสานในแง่ของเป็นการอนุรักษ์ศิลปะท้องถิ่น
งานบุญบั้งไฟจึงเป็นประเพณีที่มีความผูกพันกับชาวอีสานอย่างเหนียวแน่น
สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ ความศรัทธา
รวมไปถึงก่อให้เกิดพลังแห่งความรักความสามัคคีของคนในชุมชน

อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน